เธอแค่คนเดียว
อย่าทำให้เสียวและเลี้ยวลบได้ไหม
เพราะรักเธอจนหมดใจ

ขอเพียงแค่เธอมารักกัน
ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ หนึ่งเดียว ตื่นเต้นเลยจ้า เอาละครับจบลงไปแล้วครับ เพลงที่หนึ่ง
แล้วก็เป็นเพลงเก่งนะครับของทั้งสองคนเลยนะครับ ทำไมตอนจบเพลงอะเราถึงดีใจดีใจกัน เคยไปร้องไปคอน
จบเพลงแล้วดีใจขนาดนี้ไหมคะ ไม่ค่ะ เราตกลงกันแล้วว่าหนูอาจจะเป็นคนขึ้น แต่พอเมื่อกี้พอดนตรีจะเข้า
หนูจำไม่ได้เลยว่าขึ้นว่าอะไรอะ
แต่เราเป็นคนแต่งนะ ใช่แล้วหนูก็เลย
พี่เป๊กเห็นขยึกขยักหน้ากันอยู่แป๊บนึงแล้ว
ส่งมาฝั่งนี้ ให้ลิลลี่เป็นคนขึ้นเพลงก็สนุก ใช่ค่ะ
พอจะจบเพลงปุ๊บทั้งคู่จะร้องไห้ ใช่

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ลิลลี่กับน้องเจนี่ร้องจบลงไปแล้วนะครับ
และน้องทั้งสองคนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

โทษทีนี่เป็นคู่ดาราที่กลัวการเฉลยที่สุด
ตั้งตั้งแต่ทำรายการมารู้สึกยังไงอะทำไมเราถึงแบบมันเป็นยังไง
เอาละครับ เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
น้องลิลลี่กับน้องเจนนี่ร้อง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

ร้องได้ในเพลงนี้ค่ะเพลงแรกเลยค่ะ
ป้าเพลและครอบครัวรับราคาหนึ่งหมื่นบาท
จากเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะครับ

ขอสักล้านหนึ่งได้ไหม
เนนี่เนี่ยก่อนจะมาเป็นนักแต่งเพลงแต่งเพลงให้ตัวเองร้องแต่งเพลงให้น้องร้อง
จนตอนนี้มีค่ายเป็นของตัวเองแล้วตอนก่อนน้องทำอะไรมาบ้างอะลูก
ทำแบบเยอะมากค่ะก็มีตั้งแต่เสิร์ฟอาหารขายของร้องเพลงตามร้านอาหาร
แล้วก็ เป็นอะไรนะเป็นผู้ช่วยแม่บ้านของโรงแรม
คือทำทุกอย่างค่ะ ประกวดร้องเพลงเพื่อหาเงินให้แม่แล้วก็มีค่ะ
อะไรอย่างนี้ค่ะทำทุกอย่างค่ะพี่เป๊ก ทำทุกอย่าง
ถ้าร้องเพลงก็คืนนึงก็ห้าหกล้านเลยค่ะ เป็นนักร้องวิ่งกับกีต้าอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็มีคุณแม่กับลิลลี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฝ้า ร้านนี้ชั่วโมงนึง
แล้วก็ไปต่อร้านนู้นชั่วโมงนึง เป็นนักร้องเด็กที่ไปร้องแล้วได้ตังค์ไหมหรือไปเอาติ๊บ
ได้ค่าตัวค่ะ ใช่แต่คนนี้จะไปเอาติ๊บ ร้านสุดท้ายจะสิบตี ได้ค่าตัว ค่ะ ครับ
ก็เรียกว่าสู้ชีวิตกันมาไม่เลือกงานเลย ค่ะไปร้องเพลงโดยปกติก็คือไปร้องเพลงเพื่อครอบครัว
เพื่อตัวเองเพื่อพี่เพื่อคุณแม่แต่วันนี้มาร้องเพลงเพื่อคนอื่นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก กดดันมากเลยค่ะเพราะว่าอยากให้ป้าหมดหนี้เร็วค่ะอยากให้เขาได้อยู่กับลูกค่ะ
อืม
เพลงแรกผ่านไปแล้วค่ะ ก็มาถึงเพลงที่สองกันถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท

หมื่นบาทค่ะต้องถามทั้งคู่

ปีที่แล้วค่ะ ใช่ สามปีที่แล้ว
เพลงนี้เรามีข้อบังคับนิดนึงต้องร้องคนเดียว
คนใดคนหนึ่ง ต้องเป็นคนร้อง นะครับ ลิลลี่เลย
มาถึงเพลงที่สองเราก็สามารถมีสิทธิ์ต่างมากมาย
จากตัวช่วยที่จะเหลืออยู่หนึ่งแผ่นป้ายแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะหยุดได้
ถ้าอยากจะหยุดก็คือรักษาเงินที่เราสะสมมาหนึ่งหมื่นเอาไว้
ก็ป้าเพ็ญก็ได้ไปหมื่นหนึ่งแล้วก็จบการแข่งขัน

แต่ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่
มันจะไม่อยู่แค่หมื่นมันถูกหักออกครึ่งหนึ่ง

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ลิลลี่เจนนี่ครับในเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ
ถูก

ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

จริงไม่ใช่เลยนะ ถ้อยคำที่เธอพูดมา มีแต่คำสัญญาลวงกัน
ไม่คิดไปเลยจะเป็นแบบนี้ มันเศร้าอะไรอย่างนี้
ผู้ชายที่เคยแสนดี กลับมาหายไปไหนกัน
จะจับมือกันจะบอกรักกันทุกคำคืน
เคยบอกจะยืนเคียงข้างฉัน
แต่ในวันนี้ เธอมาเปลี่ยนผัน
ในวันที่ฉัน นั้นรักเธอหมดใจ
แรกแรกแส
นดีจนฉันตายใจ
เวลาผ่านไปเธอทำร้ายใจไม่เหลือชิ้นดี
เคยรักกันมายังไง เธอจำได้ไหมคนดี
จบกันแล้วพอกันที ยอมเสียใจ
ลูกทุ่ง